ท้าทายกันในโซเชียลมีเดีย

บึงมอเตอร์ไซค์ไปไปถึงหน้าบ้านคู่อริแล้ว

แค้นอะอาวุธมาพร้อมนะ
มีดดาบมีดขอมีดพระอะไรเต็มไปหมดเลย

ตัวคนไม่เจอล่อมอเตอร์ไซค์มาแล้วกัน

ขนมอเตอร์ไซค์ไปเผาอะ โห ย โอ้โ ฮ

เพื่อความสะใจแหละมั้ง

มีผู้หญิงด้วยผู้ชายด้วยขี่ซ้อนกันมามอเตอร์ไซค์หลายคัน

หอพักในซอยคลองสมทวินสาม
ในอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ

เจ้าของรถมอเตอร์ไซค์มาแสดงตัวชื่อนาย

เป็นผู้เสียหายไปแจ้งความที่โรงพักเมืองมหาสารคาม
ไว้ตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมา

ผมมีเรื่องกับหัวโจกของวัยรุ่นกลุ่มนั้น

แต่ไม่รู้นะชื่อจริงผมยังไม่รู้เลยว่ามันชื่ออะไร

ขณะที่ตำรวจสภเมืองมหาสารคาม

ก็อายุสักสิบสี่ถึงสิบเจ็ดปี

เป็นเยาวชนในอำเภอโกสุมพิสัยทั้งหมด
พวกนี้ยังจับไม่ได้สิบเจ็ดคนอยู่ระหว่างติดตามตัวอยู่

แต่เบื้องต้นทั้งสามคนนี้ก็โดนแจ้งข้อหา

แล้วก็เดี๋ยวจะมีการสอบสวนผู้ปกครองเพื่อดำเนินคดีฐานปล่อยปละละเลยตามพรบคุ้มครองเด็กด้วยนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ดูข่าวนี้อยู่มีลูกวัยกำลังห้าว
วัยกำลังห้าวก็เตือนหน่อยว่ารุ่นพี่ชวนไปไหนอะถามหน่อยจะไปไหนกัน
ถ้าชวนไปทำเรื่องไม่ดีก็อย่าเลยฮะ ค่ะ ใจง่ายจังไปกับเขาด้วย ครับ